คุณผู้ชมคะไปบ้านกกอกที่มุกดาหารกันหน่อยค่ะประเด็นหลักวันนี้เนี่ย
ที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังมันเป็นประเด็นที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของบัญชีธนาคารทกศของป้าแตน
เพราะว่าชื่อเจ้าของบัญชีก็คือสมพรหลาโพมันมีประเด็นที่ว่า
มีการโพสต์บัญชีนี้ในโลกโซเชียลเพื่อขอรับบริจาคแต่ป้าแตนบอกว่าบัญชีป้าแตนเอง
แต่ป้าแตนไม่ได้เป็นคนโพสต์ป้าแตนไม่รู้เรื่องเรื่องของการบริจาค
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพกกตูมแต่กลายเป็นว่ามันก็มีคนมาให้ข้อมูลในอีกมุมนึง
หรือว่าหลากหลายมุมอะนะคะครับวันนี้ทีมข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่
ก็ไปดูความเคลื่อนไหวของทั้งลุงพลป้าแตนนะคะนายชัยพลวิพานางสมพรหลาโพค่ะ
กลับจากเที่ยวภาคเหนือก็เก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะก็มีบางช่วงที่ออกมาทักทาย
ออกมาทำกิจกรรมร่วมกับเหล่ายูทูบเบอร์ ลุงพลกับป้าแตนบอกว่า
ขอไม่แสดงความคิดเห็นอะไรในหลายประเด็นที่รุมร้าวอยู่ตอนนี้
ทั้งเรื่องของหมายจับคดีน้องชมพู่ที่มีกระแสข่าวว่าเลื่อนออกไป
แต่อีกกระแสข่าวหนึ่งก็บอกว่ามีคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ที่จังหวัดมุกดาหารเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ด้วย
มันมีหลายกระแสนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ป้าแตนเองก็มีประเด็นเรื่องของ
บัญชีธนาคารทกศที่มีคนเอาไปโพสต์แล้วเปิดรับบริจาค

คุณผู้ชมคะนายรัชพลศิริสาครทนายความ
เดินทางไปพบป้าแตนที่บ้านนะคะ
ไปแนะนำให้ป้าแตนไปปิดบัญชีนี้ดีกว่า
ถ้ามันมีปัญหามากนักปิดบัญชีไปเลย
คาดว่าเดี๋ยวจะปิดบัญชีวันจันทร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์

เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องของถ้าคนบริจาคมา
แล้วมีการเอาเงินไปใช้ถอนเงินไป
ใช้เงินผิดวัตถุประสงค์อะไรแบบนี้ค่ะ
แตนก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องการรับบริจาค
แต่บัญชีก็เป็นบัญชีของป้าแตนจริง
บัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือว่าธกส.
แล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าทนายรัชพลจะไปแนะนำว่าปิดบัญชีไปเลย
วันจันทร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์เมื่อวานนี้จะปิดบัญชีนะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบนะคะว่าตกลงแล้ว
บัญชีที่มันมีปัญหาเนี้ยปิดหรือยังอืม
วันนี้ยังไม่ได้มีการปิดบัญชีนะคะยังไม่ได้ปิดบัญชี
แต่ทั้งคู่ทั้งลุงพลทั้งป้าแตน
ก็ไม่ชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ

ป้าแตนก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่เอาไว้แล้ว

แม้ทนายรัชพลจะแนะนำว่าเออปิดซะเถอะ
ทีแรกมีข่าวว่าจะปิด สิบห้า กุมภาพันธ์ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดนะฮะ
ท่านผู้ชมครับปมบัญชีบริจาคของป้าแตน
ที่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพกกตูมเมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์

ที่เป็นบัญชีส่วนตัวของป้าแตน

ไปเปิดรับบริจาคโดยที่ตัวเองไม่รู้เรื่อง
ทีนี้พอเขาบริจาคกันมามันก็เข้าบัญชีป้า
ป้าก็ถูกทัวร์ลงถูกสังคมต่อว่าต่างนานานี่ฮะตรงนี้ฮะ
แล้วก็มีเพจที่เขาเอามาลงเอาไว้นะครับ
พอรู้ข่าวจากสื่อมวลชนหรือว่าแฟนคลับหรือว่าเอฟซี
ที่ส่งหลักฐานมาให้ดูก็เลยไปแจ้งตำรวจเอาไว้นะครับ
และกำลังหารือกับทนายความว่าจะดำเนินคดีกับคนไม่หวังดีนะฮะ
แล้วก็ได้คุยกับบุคคลคนหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าเขามีข้อมูลเรื่องบัญชีบริจาคเงิน
โดยเธอบอกว่าเริ่มแรกเลยนะแรกเริ่มเริ่มแรกปฐมบทเนี่ย
มันเริ่มมาจากเอฟซีที่ชื่นชอบลุงพลนะสามีป้าแตน
เดินทางมาหาลุงพลที่บ้านกอกตอนนั้นมาแล้วแบบโอ้ยสงสาร
บ้านช่องลุงพลกับป้าแตนนี่แม่อย่างที่เราทราบข่าวในตอนนั้นนะฮะ
แต่นี่เป็นบ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะตอนแรกแรกที่มาแบบโอ้โหสภาพบ้านแบบ
มีแต่เสามีแต่ผ้าใบมาขึงเป็นฝานะ
ก็เลยขอเลขบัญชีจากลุงพลป้าแตนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ให้กับแฟนคลับ
จะได้โอนเงินมาช่วยลุงพลสร้างบ้านเนี่ยฮะบ้านมาก่อนเนี่ยฮะ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลุงพลป้าแตนตอนนั้นก็รับรู้และยินยอม
เอฟ ซี ก็เลยเอาไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆแล้วก็ส่งให้กับ เอฟ ซี บางคนอีก
ที่อยู่ต่างประเทศอีก จนกระทั่งมีการโอนเงินมาให้ลุงพลสร้างบ้านนะฮะ
ตอนนั้นก็มีข่าวว่ามีคนใจดีมาออกเหล็กหินปูนทรายอะไรให้เยอะแยะไปหมด
ใช่ไหมฮะบริจาคเงินสร้างบ้านให้เยอะแยะไปหมดนะครับ
จากนั้น เอฟ ซี ที่เอาบัญชีลุงพลกับป้าแตนไปเนี่ย
ได้บอกกับลุงพลป้าแตนว่าหากได้เงินก้อนเพียงพอสร้างบ้านแล้วให้ปิดบัญชีซะ
ซึ่งลุงกับป้าก็รับปากเอฟซีเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะปิดบัญชี
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าลุงพลกับป้าแตนยังไม่ได้ปิดบัญชี
แล้วก็ยังคงมีเอฟซีเนี่ยโอนเงินมาให้ตลอด
แล้วป้าแตนก็ไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับคนที่เอาบัญชีไปโพสต์
บอกว่าไม่รู้เรื่องการเปิดรับบริจาคทั้งสิ้นทั้งสิ้นนะ
เดี๋ยวจะโอนเงินคืนให้กับทุกคนเลยทุกบาททุกสตางค์เลย
หากใครต้องการเงินคืนแล้วมีหลักฐานการโอนเงินมาให้เนี่ย

พอเอฟซีที่รู้ข่าวก็พยายามส่งข้อความไปขอเงินคืน
เพราะลุงพลป้าแตนถือว่าเอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
เนื่องจากตอนแรกเนี่ยเขาต้องการให้สร้างบ้าน
สุดท้ายนะครับคนที่ให้ข้อมูลกับเรานะเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าพอขอทวงเงินคืนเนี่ยลุงพลป้าแตนนิ่งเฉยไม่ตอบแชท
นะฮะแล้วก็ไปพบบัญชี อย่างแบงค์อื่นอะไรพวกนี้ก็มี
จากทกศนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นคนที่ให้ข้อมูลกับเราเลยบอกว่า
เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่ลุงพลกับป้าแตนจะไม่รู้ว่ามีเงินโอนเข้ามาในบัญชี
เพราะว่ามีเอฟซีบางคนเนี่ยไลน์ไปหาส่งข้อความไปหาเยอะแยะไปหมดนะครับ
บอกว่าได้เงินโอนแล้วอะไรพวกนี้เพื่อจะขอเงินคืนเนี่ยแต่ปรากฏว่านิ่งเฉย
กัน ใช่แล้วนี้ อะแกก็เลยขอ ไอ้นี่ขอ เบอร์บัญชีจาก เนี่ยแหละทั้งสองคนนั่นแหละ เขาก็มีการอนุญาตให้เบอร์บัญชีตรงเนี้ยไป แล้วพี่แกก็เลยขออนุญาตไปโพสต์ได้ไหมเครับ ครับ ครับ ครับ ขาก็อนุญาตไปว่าเออโพสต์ได้ไม่มีปัญหา
ครับ บอกงี้ เอฟ ซี อยากโอนเงินมาช่วยเหลือ
ครับ แต่ขอขอเบอร์บัญชีได้ไหม เขาก็ให้นี่เขาไม่ได้ปฏิเสธนะ
เขาให้เลยก็ตั้งแต่เริ่มที่เขาทำบ้านอะ อืมแล้วแล้วเงินจำนวนเนี้ยที่ เอฟ ซี เขาโอนมาให้เนี่ย
คือว่า เยอะนะ คือเขาช่วยเหลือตรงที่ว่าบ้านบ้านเขาไม่มีไง
เขาก็เลยแบบรวมรวมกันมาบางคนอะให้ทีเป็นหมื่นก็มี
ถ้าเป็นพวก statement หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับว่าอาการโอนเมืองนอกอะ
ทั้งสองคนนั้นเขาน่าจะรู้นะประมาณเดือนนึงอะที่แบบว่าได้เงินก้อนแล้วอะ
ที่ที่บอกว่าถ้าได้เงินก้อนพอแล้วอะ ให้ปิดบัญชี
อืมแล้วเขาว่ายังไงครับลุงกับป้า เขาบอกว่าเขารับปากจะปิดใช่ไหม
อืม ใช่แต่เขาไม่ติดไงเพิ่งมารู้ตอนที่มีข่าวมา
มันมีข่าวมาดังนี่แหละถึงได้รู้ว่าเออเขายังไม่ได้ปิดบัญชี
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ที่จะไม่รู้ว่าทำไมมีเงินโอนเข้า
ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนอะ ตัวเองก็เป็นคนเอาบัญชีนี้ให้เขาไปใช่ไหม
ครับ แล้วตัวเองก็รู้ว่ามีเงินโอนเข้าและที่สำคัญอะ
ไม่ได้ให้แค่คนเดียวเขาไม่ได้ให้แค่พี่คนเดียวใช่
มันมีบัญชีออมสินด้วยมั้งที่เขาให้คนอื่น อืม
แต่อันนี้เราไม่รู้ไงพี่แกได้แค่บัญชีนี้มาบัญชีเดียว
มีมีคนอื่นที่ไลน์ไปขอเขา แชท ไปขอเขาเขาก็ให้ อืม
เขาก็ให้เบอร์บัญชีเหมือนกันไม่ใช่มีที่ที่ว่าเอามาแค่กระจายแค่คนเดียว
อ่านี่เป็นที่คนคนนี้เขาให้ข้อมูลกับเรานะ ใช่
จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะฮะก็ต้องฟังลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะหมอปลาค่ะหมอปลาบอกว่าโอ้ยเรื่องบัญชีบริจาคเนี่ยนะ
พูดมาตั้งนานแล้วว่าไม่เห็นด้วยช่วงแรกแรกก็ยืนยันได้ว่า
ลุงกับป้าไม่ได้เปิดบัญชีรับบริจาคแต่ต่อมามีคนสงสารเห็นใจ
ก็อาจจะมีการบอกต่อต่อกัน แต่พอวันนี้มันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงก็ปิดบัญชีไปซะจะดีกว่านะ

แต่ณวันนี้เมื่อมันเป็นประเด็นข่าวเนี่ย
ถ้าลุงกับป้าบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ต้องการการรับบริจาค
ลุงกับป้าก็ปิดบัญชีไปเลย เพื่อความสบายใจของเอ่อคนที่เขาไม่เห็นด้วยไง
ไม่ใช่ว่าปล่อยเรื่องราวทิ้งไว้
เพราะการเปิดบัญชีบริจาคเนี่ยหรือบัญชีเก่าที่มีคนเขารู้เนี่ย
ถ้าเราบริสุทธิ์ใจเนี่ยเราก็ปิดเสียแล้วเราก็เปิดใหม่
โดยบัญชีนั้นก็ไม่มีใครรู้นอกจากคนในครอบครัวเรารู้
หมอปลาบอกว่าลุงพลพูดแบบนี้จริง

ก่อนหน้านี้ที่ลุงพลรับจ้างกรีดยางตั้งแต่ค่ำจนถึงเช้า
กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทต้องใช้เวลากี่วัน

แต่บอกว่าเหนื่อยลุงพลควรจะคิดได้มากกว่านี้ค่ะ
ส่วนช่วงที่ว่าลุงกับป้าเขาร่วมงานกับหญิงลีเนี่ย

ว่าหญิงลีใช้เขาร้องเพลงเจ็ดแปดเพลงเขาเหนื่อย

ลุงก่อนหน้านี้ลุงกรีดยางเนี่ย

เมื่อก่อนเนี่ยรับจ้างเขาเนี่ยวันละสามร้อยแต่การร้องเพลงเจ็ดแปดเพลงเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่เกินสี่สิบห้านาทีก็เต็มที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ลุงได้มาตั้งสองหมื่นอะ ลุงต้องคิดวันที่ลุงไปกรีดยาง วันที่ลุงไปอาชีพรับจ้าง
วันนั้นเผื่อจะได้เงินมาสักหมื่นครึ่งหมื่นเนี่ยบางคนใช้เวลาเป็นเดือน
อันนี้ ลุง เหมือนเขาอาจจะเหนื่อยหรือช่วงนั้นเวลาพักผ่อนเขาอาจจะไม่ค่อยมี
เลยเขาอาจจะพูดออกมาครับ
นี่คือเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นของลุงพลแห่งบ้านกอกนะฮะ ใช่ค่ะ

ทีนี้ดูคดีหลักนะครับคดีหลักของน้องชมพู่นะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกนะครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจยังคงเดินหน้าในการที่จะสืบหาความจริงให้ได้ว่า
ใครที่ทำร้ายน้องชมพู่หรือว่าพาน้องชมพู่ไปทิ้งบนภูเหล็กไฟจนเสียชีวิตนะครับ
นี่ก็ผ่านมานานแล้วนะฮะ
วันนี้ตำรวจสภกกตูมเชิญพยานอีกสองคนนะครับ
คือนายสุธินบุญเคืองกับนางสาวอนุกรอาจวิชัย
วันนี้เชิญไปให้ปากคำเป็นครั้งที่สอง
เชิญมาสอบปากคำที่วัดถ้ำภูผาแอก
เป็นวัดที่ครอบครัวน้องชมพู่เคยมาทำพิธีดื่มน้ำสาบานที่นี่

ประเด็นหลักที่ตำรวจยังคงมุ่งเน้นตรวจสอบ
ก็คือความเคลื่อนไหวในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสามวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
หลังจากการสอบปากคำวันนี้นะครับเราได้คุยกับทั้งคู่
นะครับนางสาวอนุกรเนี่ยบอกว่ารู้ข่าวว่าชมพู่หายตัวจากเพื่อนบ้าน
ก็เลยมาช่วยหาในวันนั้นนะฮะสิบเอ็ดพฤษภาคมประมาณสิบถึงสิบเอ็ดโมง
ไปพร้อมกับกลุ่มชาวบ้านที่สนิทสนิทกัน
ช่วงแรกเนี่ยไปหาแถวแถวบ้านที่เป็นป่ารกจากนั้นช่วงบ่ายนะครับขยายพื้นที่ค้นหาไปถึงพื้นที่ตีนภูเหล็กไฟนะฮะ
นางสาวอนุกรยืนยันว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่เธอหาน้องชมพู่กันเนี่ยไม่เจอลุงพลเลย
ส่วนเย็นสิบสองพฤษภาคมจำได้ไม่ชัดเจนนักว่าได้เจอลุงพลลุงคล้ายแล้วก็นายสัตยาหรือว่าลุงหว่างเนี่ยหรือไม่
เพราะทั้งสามคนก็บอกว่าเขาไปหาพร้อมกันนะฮะจำได้แค่ว่ามีอยู่วันหนึ่งที่ทั้งสามคนขึ้นเขาไปหาน้องชมพู่ช่วงเย็น
แต่ไม่รู้วันไหนหลังจากมีชาวบ้านขัวสูงมาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่แถวแถวอ่างกบ ที่ตำรวจเรียกสอบปากคำในวันนี้นะครับ
เธอบอกว่าน่าจะเป็นการต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีเพราะตำรวจอาจจะยังได้ข้อมูลไม่ครบถ้วน

จำไม่ได้ว่าวันไหนเห็นนะเห็นแต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่
แต่เขาได้มีการขึ้นไปกันไหม

ไม่ใช่เขาได้ยินข่าวว่ามีเด็กได้ยินเสียงร้องอะไร
ที่ว่าบ้านอะไรได้ยินอะบ้านเขาสูงอะ
บอกว่ามีเด็กร้องไห้อยู่ก้อนหินอะไรประมาณนี้

ส่วนนายสุธินนะครับบอกกับเราว่า
ถ้าเฉพาะตัวเขาเนี่ยเขาก็ถูกสอบมาหลายครั้งนะฮะ

วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสามที่ชมพู่หายตัว
คิดว่าตำรวจคงต้องการยืนยันเรื่องไทม์ไลน์ของพ่อแบม
ในตอนเช้าวันนั้นที่มาหาเขา
เพราะลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เนี่ยบอกว่า
เจอพ่อแบมวันนั้นตอนเจ็ดโมงเช้าที่สวนยางพารา
แต่พ่อแบมบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยพ่อแบมมาหาเขาที่บ้าน
ตรงนี้นายสุธินยืนยันว่าวันนั้นประมาณสักเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่ง
แบมมาหาเขาที่บ้านจริงมาคุยเรื่องการก่อสร้างบ้าน

แล้วมีชาวบ้านมาบอกว่าชมพู่หายตัวสักประมาณสิบโมงกว่า
ก็ไปช่วยกันตามหาที่สวนยางระแวกบ้านน้องชมพู่
เพราะคิดว่าเด็กคงไม่น่าไปไหนไกลแต่ไม่เจอตัว
ตลอดวันนั้นตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็นไม่เห็นลุงพลเลยนะฮะ
ไม่เจอลุงคล้ายลุงพลนายสัตยามาที่บ้านชมพู่แล้วก็ออกตามหาเลย
แต่ไม่แน่ใจว่าทั้งสามคนอาจจะไปเดินหาตรงไหนหรือเปล่า
ส่วนสิบสองพฤษภาคมหกสามนะครับ
นายสุธินบอกกับเราว่าเขามาช่วยตามหาน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ก็ไปหาแถวระแวกบ้านน้องชมพู่อีก
แต่ก็ไม่เจอแล้วก็หยุดหาช่วงค่ำ
แล้วกลับมาที่บ้านน้องชมพู่ก็ไม่เจอลุงพลลุงคล้ายและนายสัตยา
เรื่องที่ทั้งสามคนบอกว่าขึ้นเขาไปหาน้องชมพู่ช่วงสี่โมงเย็นสิบสองพฤษภาคมเนี่ย
นายสุธินบอกว่าเขาเพิ่งได้ยินเรื่องนี้ในครั้งนี้เหมือนกัน
วันนั้นก็พอดีพ่อแบมมาหาตั้งแต่ตอนเช้า ประมาณ
โมงกว่านี่มาทำอะไรกันเราอยู่มาว่าจะทำบ้านแต่ไม่ได้ทำ
เรื่องไทม์ไลน์ เพราะว่าวันนั้นพอ
แบมมาหาผมไง น่าจะเป็นตรงนี้แหละ สอบเราไปกี่ครั้ง โอ้ถ้าสอบมันเยอะแล้วนะตั้งแต่
ที่แรกครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่โอ้นับไม่ได้มั้งเขาก็
ก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะไปไกลนะว่าเป็นเด็กเนอะเขาอยู่แถวนี้แหละก็หาแถวนั้นกับพ่อแม่เขานั่นแหละ เห็นลุงพลไหมครับช่วงบ่าย
ไม่ไม่เห็นนะไม่ปรากฏเห็นเลยนะไม่ปรากฏผมก็อยู่แบบก็หายตรงนั้นตลอดนะแต่มันก็ไม่เห็นลุงนะ
ลุงคล้ายอะเห็นไหมลุงคล้ายก็ไม่เห็นเขาอาจจะหาตรงอื่นก็ไม่รู้ผมอาจก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะ
ได้ยินไหมว่าที่เขาขึ้นกันไปตอน อันนี้ผมไม่รู้นะ ลงมาตอนสามทุ่ม ยังไม่รู้เลยนี่ไม่รู้ ว่าเขาขึ้นไปบนภูนะ
คุณผู้ชมคะพ่อแบมค่ะเป็นหนึ่งในพยานคนสำคัญที่ตำรวจเคยเชิญตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จและสอบปากคำนะคะในวัชรินทร์กงแก่เท้า
เพื่อถามว่าวันนี้จะให้ฉาปูนที่บ้านไหม ซึ่งที่จำได้ว่าเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าก็เพราะว่าขับรถสวนทางกับรถขายกับข้าว
หน้าบ้านในนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านซึ่งรถขายกับข้าวจะมาเวลาเดิมทุกเช้าค่ะ
หลังจากได้คุยกับไนโด่ไม่นานก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่วันนั้นคือแดดร้อนมากเลยขอภรรยาทำงานที่บ้าน
ส่วนที่ลุงพลบอกว่าเห็นพ่อแบมที่บ้านประมาณเจ็ดโมงพ่อแบมบอกว่าไม่รู้นะคะ
ว่าลุงพลเห็นเขาตอนไหนเพราะตัวเองก็อยู่บ้านตลอด
และไปบ้านไนโด่ก็ไม่ถึงสิบนาทีซึ่งข้อมูลทั้งหมด
ก็บอกตำรวจไปหมดแล้วก็ไม่ได้กังวลใจอะไรค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามเกี่ยวกับชาวบ้านบางคนที่บอกว่าลุงพลอาจจะถูกใส่ร้าย
เพราะว่าไม่ยอมพูดความจริงทั้งหมด
แบมบอกว่าขอไม่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ก็แล้วกัน
แล้วก็บอกว่าพยานที่พูดถึงลุงพลเนี่ยไม่มีใครไปใส่ร้ายอะไรนะ
ลุงพลทำอะไรไม่ดีเพียงแค่พูดไปตามความจริง
ว่าเห็นลุงพลที่ไหนเวลากี่โมงเท่านั้นเอง
ไปฉาบปูน ทำงานให้บ้านโด โด เอาขอแรงผมครับ ครับเจ็ดโมงเจ็ดโมงเสร็จๆอันนี้ผมไปแค่ถามแค่ไม่กี่คำก็กลับมาละ อืม ประมาณเจ็ดโมง

ครับไปถามเขาบอกว่าวันนี้จะทำงานไหม
ถึงบ้านก็แยกกับเมียผมเมียผมก็ถามบอกว่า
วันนี้จะไปไล่ด้วยไหม
ผมบอกว่า ผมมองดูแล้วมันแดดมันร้อนมันอะไรผมก็ขอพัก
แต่ละคนเขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเออเห็นลุงตอนนั้นตอนนี้เฉยอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้ว่าว่าเออ ไปทำสิ่งไม่ดีหรือว่าทำผิดอะไรครับ
ไม่ได้พูดเลยครับ ครับ อืม ไม่มีใครปักปำ
ไม่มีใครเลยครับปรักปรำเลย ว่าไปทำอะไรกับใคร
ทำไม่ดีกับใครใครใครไปใส่ร้ายใครผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ อืม ใจเรานี่อยากให้มันข่าวลือมันก็ออกมา
ย้ายไปเมษาอีกแล้วพ่อแบม ครับ อันนี้ เป็นพยานคนสำคัญเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ผมก็แค่ว่าบอกว่าไอ้เห็นก็เห็น
ไม่ได้พูดอะไรว่าไปใส่ร้ายใครหรือจะย้ายอะไรยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วแต่คุณตำรวจครับ นี่นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าพ่อแบมเป็นพยานในคดีของน้องชมพู่นะคะ
ถูกเชิญเข้าเครื่องจับเท็จที่กองพิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี
ล่าสุดก็ถูกเชิญไปสอบปากคำเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของบุคคลต้องสงสัยพร้อมกับนางส้มจี๊ดชาวบ้านกกอก
เมื่อวันพระราชสบดีที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับ
วันนี้ ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับที่ลุงพลเขาประสาน
อยากให้เป็นทนายความช่วยเหลือคดีน้องชมพู่ให้นะฮะได้ไลฟ์ผ่านช่องยูทูปนะครับ
ของตัวเองในหัวข้อยุทธการพญานาคสยบกิ้งกือคลั่ง
แล้วก็ประกาศภารกิจสำคัญนะครับทนายตั้มบอกว่า ได้นัดหมายกับลุงพลป้าแตนเอาไว้
ว่าจะทำภารกิจสำคัญ ในวัน พฤหัสบดีที่สิบแปด กุมภาพันธ์ นี้ แต่ขออุบไว้ก่อน วันนี้ป้าไปปิดบัญชีเหรอ ก็ทำตามทนายนฤพล แนะนำดีที่สุดครับ
ให้รอฟังสัญญาณอีกครั้งวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะประกาศว่าจะทำอะไรบ้าง
ผมมีภารกิจนะครับ พญานาค ปราบกิ้งกือคลั่งนะครับ
แล้วผมก็ได้นัดหมายกับ ลุงพลแล้ว ในวันพฤหัสนี้ นะครับ
ทุกคนฟังให้ดีนะครับ ผมนัดหมายกับลุงพลป้าแตนแล้ว
วันพฤหัสนี้ให้ทุกคนเตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับ
นี่คือวิธีปราบกิ้งกือคลั่งนะครับจำที่เราไปศาลกันได้ไหม นะครับ
แล้วรู้ใช่ไหมว่าผลจากการที่ไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้น นะ
และสิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็มีความหมายอยู่เหมือนกันครับ ผมไม่ทำอะไรที่
ทำไปเรื่อยๆโดยไม่คิดอะไรนะครับและที่สำคัญผมไม่ไปทำร้ายใครแน่นอน